คุณเชอรี่คะเคยมีแฟนติดเกมหนักไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีแฟนแต่ว่าแฟนติดเกมเนี่ยเคยมีเหมือนกันค่ะพี่แจ๊ค โอ้โหน่ารำคาญ เป็นยังไงบ้างคะชีวิต
มากชวนคุยทำอะไรก็ไม่ทำอะไรกับเราเลยชวนไปกินข้าวเดี๋ยวก่อนชวนไปท

ถูกต้องบางทีเราก็อยากจะให้กดอย่างอื่นบ้าง

หมายถึงว่ากดอย่างอื่นนะคะแต่ว่าคนนี้ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
ล่าสุดนะคะขอเลิกกับแฟนค่ะเลิกกับสามี
เพราะว่าติดเกมค่ะจากสภาพที่เห็นเนี่ยคือนางบอกว่าแฟนติดเกมหนักมากจน

สุดนางก็เปิดใจนะคะว่าเคยเลิกกับสามีไปแล้วขอเลิก
ได้สองวันก็กลับมาคืนดีกันใหม่นะคุณผู้ชม
ใช่เอาไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะ ว่าพี่บุ๋มน่ะสาเหตุกลใดถึงได้ขอเลิกกับแฟนเพราะติดเกมอะค่ะ

ขนาดอ้อนคาอกก็ยังเล่นอยู่
เอาหัวมุดเข้าไปให้ฉันรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้มีตัวตนอยู่ตรงนี้

จริง ขอเลิกกับแฟนว่าติด
ฉันขอเลิกเลยเพราะฉันบอกว่าฉันต้องทำงานและฉันทนไม่ได้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ที่นอนเป็นก้อนเนื้อติดแล้วก็แบบเล่นเกมอยู่อย่าง

เลิกไปสองวันก็กลับมาติดใหม่ จนเราปลงแล้วอะหลังๆก็
เลยว่าเออหาทางอ้อนใช้แนวอ้อนก็หลังก็พยายามมาถึงจุดตรงกลางไม่หรอกติดเกมดีกว่าไปติดหญิงป่ะ เนอะ ไม่ได้ไปไหนก็ยังเล่นอยู่ตรงเนี้ยสืบได้ เนอะ เล่นเขาก็ยังแบบไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ย

เปิดฟิตเนสทำไมแบบตัวแน่นซะเหลือเกินนะคะ เป็นสไตล์เขานะคะ Smash Gym ค่ะ ได้รับความสำเร็จมากนะคะ พี่อุ๋ม
ก็ล่าสุดจะไปอืมนะดูภาพประกอบนะคะ

จะไปเปิดแถวรังสิตเอาใจเด็กมรังทรงรังสิตกันบ้างนะคะ
แล้วเห็นบอกว่าทุ่มทุนเป็นร้อยล้านเลยล่ะค่ะไปฟังเลยค่ะ
ก็กำลังจะมีสาขาสองอยู่ตรงแถวรังสิตเร็วนี้
ก็จะเป็นกลุ่มมหาลัยกลุ่มคนที่ทำงานแล้วก็แถวนั้นหมู่บ้านเยอะค่ะ

ปั๊มเงินกันต่อไปค่ะกรุณาส่งงานมาให้ปรดาเยอะนะครับผม
โถพี่บุ๋มไม่ต้องส่งแล้วนะคะพี่บุ๋มงานแน่นซะละเกินนะคะ
ก็เป็นกำลังใจด้วยละกันค่ะแต่ว่าเขาก็เหมาะสมกับสามีเขานะคะ
ดูแบบว่าตัว ดูแข็งแรงกันดีทั้งคู่เลยนะคะ
ดิฉันว่าดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันสำหรับใครที่มีปัญหา
เชื่อว่าหลายคนมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าแฟนติดเกมกันเยอะ
เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับเกมของเขา หรือว่าเราไม่มีแฟนเลยก็ดีนะคะ เราจะได้ ใช้ชีวิตอย่างอื่น ได้นะ คะ เออเออ ไป อ้อน ๆดีกว่าอย่าไปหงุดหงิดเลยดีกว่าไปติด